คุณผู้ชมครับช่วงนี้กีลงกีฬาอะไรเราก็งดกันไปก่อนนะ
เพราะมันต้องเล่นกีฬาบางชนิดต้องเล่นด้วยกันหลายคน
อย่างฟุตบอลเนี่ยก็ต้องเล่นกันเป็นทีม
แต่บางทีเราเกิดนึกคึกอยากจะเล่นฟุตบอลคนเดียว

เล่นได้คนเดียวต้องระวังเพราะบางทีมันจะเจ็บแบบนี้ฮะ

นี่ดูดูน้องใบตองดูชิสาเสร็จแล้วไง

อารมณ์จินตนาการว่ากำลังจะทำประตูแล้ว

คุณลืมตัวไปหรือเปล่าคุณเตะอัดกำแพง

มันก็เด้งกลับยิ่งแรงเท่าไหร่มันยิ่งเด้งกลับ

โอ้โหหน้าชาเหมือนโดนตบ
น่าทานจริงดิฉันเคยโดนลูกบอลอัดเหมือนกันนะ

มันก็หนักหน่วงอยู่นะจริง
จริงมันเล่นเอามึนดาวขึ้นเลย
ฉันเคยโดนลูกวอลเล่เหมือนกัน